คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมเมื่อวานนี้เราอัปเดตล่าสุดตอนกลางคืนถูกไหม
ตอนนิวโชว์ ก่อนจบ คือมีการรางวัลนำจับ ค่ะ

สรุปแล้วเดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้บอกว่าเจอเสียแป้งนะ
แต่ไอ้ที่จับเพิ่มได้คือสองลูกสมุน

จะมามอบตัวนะคะ ใช่อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องไปดูด้วยเพราะว่าตำรวจเนี่ยสอบสวน
แล้วเจ้าตัวเนี่ยจะว่ายังไงจะให้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ไหมว่า
ตกลงคำถามอย่างเดียวเลยตัวการเลยสำคัญ

คุณผู้ชมคะเป็นเวลาเกือบจะหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
ที่เสียแป้งเนี่ยแหกคุกแหกโรงพยาบาลแล้วแต่การจะเรียกหายตัวออกไป
เนี่ยนายชวลิตทองด้วงค่ะแกล้งป่วยหนีออกไปจากโรงพยาบาล
คือคนที่อยู่ร่วมขบวนการในการแหกโรงพยาบาลแหกคุกครั้งนี้
ก็ทยอยถูกจับกลุ่มกันไปอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดเมื่อวานนี้ที่เรารายงานใช่ไหมทรายเมียบิ๊กอะก็ถูกนะคะ
ถูกสารออกหมายจับ แล้วจนกระทั่งคุณผู้ชมเช้าวันนี้ค่ะ
บิ๊กค่ะจักรีแป้นน้อยเป็นสามีของทรายที่ถูกจับไปเมื่อวาน
โดยทางด้านอดีตรองผบตรท่านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ท่านเดินทางไปรับตัวมาค่ะ
จากนั้นตำรวจนะคะบางส่วนก็เดินทางไปที่คอกวัวญาติของในบิ๊ก
ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลพญาขันที่อำเภอเมืองพัทลุงไปเพื่ออะไร
เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในรถในสามคันที่เป็นกล้องวงจรปิดว่า
สามคันทยอยกันออกมา ที่พาเสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาล
เขาเอามาจอดเอาไว้ที่คอกวัวของญาติในพื้นที่ใกล้เคียงกับบ้านของเขานะคะ
ภายในรถเนี่ยจากการตรวจสอบเจอกระเป๋าสีดำหนึ่งใบ
คล้ายกับกระเป๋าที่ตรวจสอบพบในช่วงของวันที่มีการนำกระเป๋าใส่เสื้อผ้า
นั่นแหละที่ไปให้การช่วยเหลือทางด้านของเสียแป้งค่ะ

แล้วเจ้าตัวปฏิเสธว่าผมถือกระเป๋าใบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ปรากฏว่าในรถคันนี้ค่ะเจอกระเป๋าลักษณะคล้ายกันเลย
ทีนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
บอกแบบนี้ว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยเป็นชื่อแม่ของในบิ๊กนะคะ
แต่ตรวจค้นแล้วมันไม่ได้เจออาวุธปืนหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายนะ

แล้วในกระเป๋าเนี่ยมีซองสีน้ำหน้ามีซองสีน้ำตาล
มีป้ายทะเบียนรถด้วยที่ถูกถอดเอาไว้ใส่เอาไว้ในกระเป๋า
แล้วก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้บางส่วนนั่นแหละค่ะ
ตำรวจคุมตัวในบิ๊กนะคะกับรถกระบะนะคะคันนี้ที่ยึดมาได้
ไปที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สามสี่ค่ะ
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพแต่อย่างใดนะคะ
ถามว่าบิ๊กมีอาการเครียดไหม เขาบอกว่าสีหน้าดูยิ้มแย้มนะ
ไม่ได้ดูเคร่งเครียดอะไรแต่อย่างใดแถมยังสูบบุหรี่ด้วย
คุยกับตำรวจเนี่ยแบบคุยปกติเลยค่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยแล้วกันค่ะ
ระหว่างทางที่มึงขับรถมันมีความผิดไหม ถึงดีกว่าก็ไม่ แกมาผมที่ด้านหลัง

ผมขึ้นไปโรงพยาบาล

คือคือมึงก็มึงก็รู้

บ้าน ผมผมไม่ได้ไปเลยผมยืน เออ
อะช่วงบ่ายคณะของอดีต

ปอยหรือว่าลูกวัวที่เราเรียก
กันจิรวุฒิชุมศรีอา

แป้งเปิดลิฟต์เดินนำออกมานั่น

คนนี้ที่เดินออกมาใส่แมสสี

กันติดต่อตำรวจขอมอบตัวค่ะ

กับบ้านของเสียแป้งด้วยนะเอาตัวไปสอบ
ปากคำที่เดียวกันกับบิ๊กเลย
ค่ะ โดยทางด้านของพลตำรวจตรี
ปิยวัฒน์เฉลิมศรีค่ะ ท่านนั่งเฮลิ

กองร้อยตชดสี่สามสี่เลยนะท่านบอกเรื่องนี้เดี๋ยว
ต้องมาสอบด้วยตัวเอง ระหว่างที่

เหมือนกับบิ๊กนะเขาค่อนข้างดูเหมือน
เขาเคร่งเครียดอะแล้วก็ไม่ยอม
อมพูดอะไรกับผู้สื่อข่าวเลยค่ะ ส่วนในบิ๊ก

ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ และพูดมาประโย
คนึง พูดว่าอะไรเดี๋ยวฟังค่ะ พี่วิคะยอมรับทุกข้อกล่าวหาไหมคะพี่ ยอมรับไปเลย
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ อ่าประโยคนี้

พี่คะยอมรับทุกข้อกล่าวหาไหมคะพี่ ยอมรับไหมคะพี่
คะ ให้ยอมรับอะไรอะอืม

ว่าให้ยอมรับอะไรเย็นที่ผ่านมาพ่อแม่
ของในบิ๊กและในปอยค่ะ มาเยี่ยม

ลูกนะก็เนี่ยความเป็นพ่อนะ

หลังตบไหล่กันไป ข้อมูลเบื้อง

ให้การปฏิเสธนะ เออแต่แปลกเพราะ

กลับคำให้การเลย แล้วยอมรับ
ข้อกล่าวหาค่ะ อ้าว

การเบื้องต้นว่าหลังจากนี้

ที่บอกใช่ไหมกระบะคันนั้น

รถน่ะชื่อเป็นของแม่ที่

สอบสวนอีกค่ะบิ๊กกับปอยก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เข้าไปช่วยเหลือในการหลบหนีจริงๆ

แล้วนำกระบะไปนำตัวเสียแป้งไปส่งที่จุด
ตรงบริเวณรอยต่อระหว่างพัทธลุงกับตรัง
จากนั้นเสียแป้งและลูกสมุนได้มีการประสานกับทางบุคคลที่คาดว่า
เป็นคนสนิทเพื่อให้การช่วยเหลือในการหลบหนี
ซึ่งหลังจากที่พวกเขาส่งเสียแป้งแล้วเนี่ย
ก็แยกย้ายกันกลับไปที่บ้านในจังหวัดพัทลุงค่ะ
แล้วไปรับตัวทั้งภรรยาและลูกของตัวเองเพื่อหลบหนีไป
แต่พอเขาเห็นข่าวออกกันแบบนี้
คลึกโครมมากๆประกาศออกหมายจับ
เจ้าตัวบอกรู้สึกผิดและไม่คิดว่าจะหลบหนีได้ต่อไป
เลยตัดสินใจเข้ามอบตัวค่ะ เข้าใจว่าเขาเกิดความรู้สึกว่าเขาได้กระทำผิดนะครับแล้วก็พยายามติดต่อหาคนที่มี ส่วนหนึ่งที่เขาเชื่อถือเพื่อจะขอให้ช่วยนะครับแล้วก็จนกระทั่งสุดท้ายก็มีการมาติดต่อมอบตัวเจ้าหน้าที่วันนี้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็กำลัง
ซักถามขยายผลนะครับเพื่อขยายต่อที่จะหาตัวนายแป้งต่อ ตอนนี้แป้งอยู่ไหน ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็มีสองส่วนคือหนึ่งเรายังเชื่อว่าอยู่ในพื้นที่ นะครับ

เพราะเขาก็อย่างที่เราทราบนะครับ
การที่เขาหลบหนีมาเขาก็มีมูลเหตุจูงใจอะไร
ที่อยากจะอยู่ในพื้นที่เนื่องจากมีเครือข่ายอะไร
ก็อีกส่วนหนึ่งก็ ถ้าออกไปเราก็มีการ เฝ้าระวังป้องกันแล้วก็ประสานกันนะ
จะอยู่ไหนก็แล้วแต่เราพยายามเต็มที่
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมเมื่อเย็นที่ผ่านมาศาลมีการอนุมัติออกหมายจับคนที่แปดค่ะ
นายสุธิวัฒน์ขุนนรงค์อายุยี่สิบแปดปีในหนอน

ในหนอนชาวจังหวัดพัทธลุงเขาเป็นใคร
นี่นายหนอนเป็นคนพาเสียแป้งหลบหนีอะค่ะ
ซึ่งรถคันนั้นเป็นรถที่นำขบวนรถของเสียแป้งนั่นเอง

ทีนี้ตอนนี้เท่ากับว่าตำรวจเนี่ยออกหมายจับไปนี่

ที่ตอนแรกเรายังสงสัยกันอยู่เลยนะว่าตกลงเสียแป้งอยู่ในรถคันไหน
คือกลายเป็นปรากฏว่าในหนอนอยู่ในรถคันนั้นค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้ออกหมายจับไปแปดคนแล้วนะแต่จับไปได้แล้วหกคน
เท่ากับว่าเหลือในหนอนกับเสียแป้งค่ะคนสำคัญ
ตำรวจติดตามจับกลุ่มแล้วนะคะคาดว่าน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุง
ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าเอ๊ะเสียแป้งเนี่ยเขาหนีไปแล้ว
ประเทศต่างประเทศแล้วหรือเปล่าท่านบอกว่าเรื่องนี้ท่านยังไม่ได้ยืนยันนะ
เพราะข้อมูลเอาจริงยังพบว่าอยู่ในประเทศไทยค่ะ
แล้วอาจจะอยู่ช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัดนี่แหละ
ส่วนรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุมีสามคันค่ะยึดมาแล้วสองคัน
เหลือแต่รถซีวิกสีดำคันแรกตามกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้หนึ่งคันนั่นแหละค่ะ
หลังสอบสวนปอยกับบิ๊กเสร็จค่ะก็นำตัวส่งไปที่พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเพราะว่าเหตุการณ์และเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นในส่วนของตำรวจภูธรภาคแปดก็เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินคดีครั้งนี้ค่ะ ส่วนบรรยากาศที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชเมื่อเช้านี้นะคะตำรวจก็คุมตัวบอ
แล้วก็ซายนะคะวิลาวันเมียของบิ๊กไปฝากขังที่ศาลแล้วนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่าบอยกับซายไม่ตอบคำถามอะไรกับสื่อเลย
ทีมข่าวก็ถามซายย้ำอีกรอบนึงว่าตกลงซายตั้งท้องหรือเปล่า
ซายก็สายหัวปฏิเสธนะคะ
เราได้คุยกับแม่ของซายค่ะแม่ก็ยืนยันนะคะว่า ลูกสาวไม่ได้หลบหนีไปกับบิ๊กสามีเลย

ซายเนี่ยเหมือนก่อนที่จะก่อเหตุ
ซายไปที่โรงแรมกับบิ๊กสามี
แล้วก็มีการเปิดห้องพัก ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองคืน
โรงแรมเนี่ยอยู่ห่างจากโรงพยาบาลมหาราชที่เสียแป้งรักษาตัวแค่สามกิโลเมตรนะคะ
คืนแรกซายนั่งรถไปกับบิ๊กที่โรงพยาบาลแต่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบน
แล้วบิ๊กกลับลงมา เพราะช่วยเสียแป้งไม่สำเร็จ

คืนวันที่สองซายนอนรอบิ๊กอยู่ที่โรงแรม
ขณะที่ทีมงานช่วยเหลือพาเสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาลได้สำเร็จ
บิ๊กขับรถมารับทรายที่โรงแรม
ปอยขับรถพาเสียแป้งหนีหลบหนีออกนอกพื้นที่แล้วก็แยกย้ายกัน
ซายกับบิ๊กขับรถมุ่งหน้าไปพัทธลุง
แต่พอเป็นข่าวดังปุ๊บก็เลยหนีต่อไปที่พื้นที่จังหวัดตรัง
ก่อนจะกลับมาที่พัทธลุงแล้วก็ถูกจับ แปลว่าไปด้วยกันนะ
อ่าแปลว่ารู้เห็นแล้วไปด้วยกันหรือเปล่าแต่ที่แน่แน่ซายให้การภาคเศษคือ
แบ่งรับแบ่งสู้ค่ะ อ้างบอกว่าไม่ได้ช่วยเสียแป้งหลบหนี
แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไปบนโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือเสียแป้งแต่ก็อยู่กับบิ๊กตลอด
เราได้คุยกับแม่ของบอยนะคะที่เอาข้าวกระเพราหมูไข่ดาวกับผัดซีอิ๊วมาฝากลูกชาย
แม่บอกว่าลูกชายไม่ได้รู้จักเสียแป้งในคุกเพราะว่าลูกแม่ออกจากคุกมาก่อน
แต่จากการที่ลูกชายมาบอกว่ารู้จักเสียแป้งผ่านลูกน้องแต่ไม่ยอมบอกว่ารู้จักผ่านคนไหนเนี่ย
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือคนไหนเพราะลูกก็ไม่บอกแม่
แล้วลูกชายก็ยอมรับว่าเสียแป้งเนี่ยเสนอจะให้รถกระบะกับลูกถ้าช่วยแหกคุกแต่ลูกไม่เอา
แม่ก็งง ว่าลูกแม่จะไปช่วยเหลือเสียแป้งทำไมทั้งที่ผ่านมาเสียแป้งก็ไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับลูกแม่มาก่อนเลย
แม่คงจะยังไม่ประกันตัวลูกออกมา ไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยลูกหรอกนะ ค่ะ
แม่คิดว่าอยู่ในนั้นลูกแม่อาจจะปลอดภัยกว่า
มีอิทธิพลอย่างอื่นอีกไหมเดี๋ยวแม่ก็คิดดูก่อน จะตามเขาไปไหมถ้าประกันออกมา กลัวอันตราย อ่า กลัวอันตรายแม่กลัวอันตราย ใช่เพราะว่ากลัวอันตรายว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ ก็นักโทษแบบนี้ออกมาได้ให้ให้แบบนี้เรากลัว มันต้องมีคนใหญ่อะอยู่เบื้องหลัง ไม่ใหญ่จริงเขาจะออกมาได้ยังไงอะดูสิ
มันดูเหตุการณ์มัน มันสะดวกทางทุกอย่างอะ
แม่พูดน่าสนใจนะ ถ้าไม่ใหญ่จริงเขาจะออกมาได้ยังไงล่ะ ค่ะ

นี่ไง ล่าสุดสองทุ่มสามสิบห้านาทีค่ะ
ตำรวจคุมตัวบิ๊กกับปอยมาที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชแล้วนะคะ
นี่ค่ะ สดสดร้อนๆเลยนี่คือล่าสุดเลย
มีชุดตำรวจคุ้มกันอย่างแน่นหนา

ทั้งสองคนไม่ตอบคำถามอะไรกับสื่อเลยนะคะ
บิ๊กเนี่ย คืออาการชัดมากค่ะ
คือดูหงุดหงิดดูโมโหดูตาขวาง
ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อารมณ์ หรือเป็นที่อะไร

เพราะว่าตำรวจก็คงเค้นสอบทั้งคืนแน่นอนนะคะ